ดูความน่ารักของน้องมะลิพาขวัญสหวงกันบ้างนะคะ
นี่ต้องบอกว่าฉายแววซุปตาออร่ามาแน่นเลยนะ
เพราะว่าลูกไม้เขาหล่นใต้ต้นจริง
คุณดู นี่ โอ้โหภาพนี้ คือแบบแววตาแบบมุ่งมั่นอะ
นี่ดูสายตาดูท่าเต้นดูแบบโอ๊ยตายแล้วคุณค่ะ
น่าชื่นชมจริงเป็นคุณแม่โบเนี่ยคงจะแบบว่ามีความสุขนะ

ใช่ค่ะนับวันราศีศิลปินเขายิ่งจับเปี๊ยะคุณดูสายตา

นี่คุณแต่ว่าต้องบอกว่าแฮปปี้ไม่ทันไร
คือไอจีของแม่โบเนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งที่โพสต์ไป
ก็คือเป็นคลิปเสียงน้องมะลิกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย
แล้วก็บ่นไปด้วยว่าคิดถึงพ่อปอซึ่งก็ทำเอาแฟนแฟนเนี่ยนะคะ
เข้ามากดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ

ทำไมอะ

อืม
ถึงพ่อ คิดถึงพ่อ
พ่อก็มา เดี๋ยวพ่อมา พ่อ

นี่ค่ะเป็นคลิปเสียงของน้องมะลิร้องไห้บอกคิดถึงพ่อนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครคิดจะดราม่า
แม่โบเขาเหยียบเบรกไว้เลยนะ
แม่โบเนี่ยเขาโพสต์ไว้ใต้คลิปคุณเห็นไหม

คลิปนี้สำหรับพี่จ๋าที่เอ็นดูและติดตามน้องนะคะ

แฮสแท็กด้วยปลอดคน

แล้วก็มีแฮชแท็กไม่ชอบกดข้ามนะคะ
ซึ่งสำหรับตัวเธอเองก็ยอมรับว่า
แหมมันเป็นเรื่องที่บีบหัวใจแม่จริง
อย่างที่แม่โบโพสต์เอาไว้นะคะเนี่ยค่ะ